สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ให้เยอะ ใหม่
โอเคสวัสดีมิ้นท์สวัสดี สวัสดีค่ะคุณพี่มด
อ้าว วันนี้เรียกว่าโอ้โหหลายคนติดตามข่าวคดีของคุณแตงโมกันอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ
หลังจากที่เมื่อวันก่อนตำรวจมีการแถลงเรื่องของคดีคุณแตงโมกันไป
ก็มีการเปิดคลิปนะคะยี่สิบห้านาทีนั้นก็มีการไล่เรียงต่างไป
พอจบปั๊บจบของการแถลงในวันนั้นหลายคน
อะโอเคก็อาจจะคลี่คลายประเด็นต่างที่สงสัยในสิ่งที่ตำรวจแถลง
แต่ในบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกเอ๊ะมันมีคำว่าเอ๊ะอยู่
มันไม่ใช่มัน ตะเอ๊ะ เอ๊ะอะไร อะไรแบบอย่างนั้นค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็มีการไปสืบสอบเรื่องของบาดแผลนี่แหละค่ะ
ที่เป็นข้อสงสัยขึ้นมานะคะ

ในคลิปเขาจะมีการบอกกรณีบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาด้านขวาด้านในนะคะ
มีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกับบาดที่ขาก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นเนี่ยมีลักษณะที่เว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลของคุณแตงโม
อะลองไปฟังคลิปวันนั้นที่ตำรวจพูดก่อน
ต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นมีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม
จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้ ต่อมาบาดแผลที่ สองถึงยี่สิบสอง มีลักษณะเป็นแนวบนขาทั้งสองข้าง ได้มีการจำลองโดยการนำใบพัดเรือมาทาบกับบาดแผล พบว่าระยะและขนาดของบาดแผลสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือทุกประการ โดยจังหวะการปั่นจะทำให้เกิดแผลข้างซ้าย

ก็มีการไปไล่เลียงไปติดตามกันก็จะมีเฟซบุ๊กของ เมซิกรูค่ะ
เมซิกรูนี่คือเป็นผู้เสียหายนะคะ

ถูกต้องทางครอบครัวเขามีการลงในเฟซบุ๊คเอาไว้ตั้งแต่ปีนู้นนะคะ

เขาบอกว่าเมซี่ลูกสาวของเราเนี่ยค่ะ
มีการเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงที่สโมสร
โรงแรมทินลิงตันในวันที่ ยี่สิบ กันยาพูดเหมือนกันกับที่ข่าวเอาไปลงนะคะ
แล้วก็บอกต่อบอกว่าราวประมาณสักยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ขณะที่เมซี่ยืนอยู่กับโซฟีซึ่งเป็นเพื่อนของเขาเนี่ย
ใกล้กับขอบเวทีเต้นรำอะนะคะ
ถูกทำร้ายด้วยวัตถุปริศนา
ทำให้เกิดบาดแผลที่ต้นขาด้านหลัง
โดยเป็นการกรีดทะลุชุดเลยนะคะ
นี่คือการเหมือนอ้ำเป็นชุดแบบกรีดเข้าไปเลย

แล้วเธอก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยแพทย์มีการทำการผ่าตัดแล้วก็ไม่พบเศษแก้ว
หรือร่องรอยวัตถุใดทั้งนั้น
เขาคาดว่าอาวุธมีลักษณะคล้ายใบมีดที่คมมาก
ขณะที่ตำรวจเขาก็มีการกำลังแบบว่าสอบสวน
หาสาเหตุที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะคะ
แต่ว่าไปติดตามเรื่องราวต่างผ่านมาหลายปี
ก็ไม่ได้มีคำออกมายืนยันชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ย

แต่อย่างที่เราเห็นคือเขาบอกว่า
บาดแผลเนี่ยคาดว่าอาวุธมีลักษณะคล้ายใบมีดที่คมมาก

แต่ในขณะคลิปมีการพูดว่าใบพัดเรือที่ตำรวจมีการแถลง

ตำรวจเจ้าของคดีนี้ที่พื้นที่เลยค่ะว่า

เขาตอบกลับมาเมื่อวานสองทุ่มกว่าบอกมินว่า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้จริง
เนื้อเรื่องก็เป็นไปตามที่ข่าวอ่านคือมันเกิดในโรงแรม
มันไม่ได้เกิดที่ในน้ำ

ไม่มีการพูดถึงใบพัดเรือแม้แต่นิดเดียวเลย
นี่เขาบอกว่าเขาส่งเรื่องนี้ให้ตำรวจเจ้าของคดีแล้ว
เพราะว่ามิ้นถามเขาไปว่าตกลงคดีนี้ปิดหรือยัง
เพราะมันหลายปีแล้วแล้วสรุปว่าแผลโดนอะไร
เขาบอกว่าส่งเรื่องให้เจ้าของคดีแล้วเดี๋ยวรอตำรวจเจ้าของคดีมาตอบนะ
นี่ยังรออีเมลเขาอยู่ว่าเขาจะตอบหรือยัง
ซึ่งแบบว่าเรื่องเกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อะค่ะ ก็คือ สองพันห้าร้อย

เยอะมากจนตอนนี้เขาบล็อกทุกช่องทางแล้วนะคะ
ค่ะแล้วทางตำรวจเองเขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะวันนี้สักประมาณเวลาบ่ายสามจะมีการออกมาแถลง
ล่าสุดทางพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตนะคะก็มีการตั้งโต๊ะแถลงหลังเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการนำภาพบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณต้นขาด้านในโดยมีการอ้างอิง
แล้วก็เปรียบเทียบกับคดีในต่างประเทศท่านบอกว่า

ซึ่งทางตำรวจยืนยันว่าปัจจุบันโลกเปิดกว้าง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปิดบังหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงได้
และทราบว่ามีการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอด
โดยทางพันธุ์ตำรวจเอกวรชาติมีการขอโทษในกรณีที่มีการนำภาพมาเสนอ
จนทำให้สื่อมวลชนและประชาชนเกิดความสงสัย
แต่เจตนาจริงคือต้องการนำภาพบาดแผลมาเปรียบเทียบเท่านั้น
รวมถึงการนำเสนอภาพที่ถูกวิจารณ์นั้น
ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญของคดีเปลี่ยนไปไปฟังตำรวจ ไปฟังตำรวจเขาพูดกันก่อนแล้วกันฮะ ที่เรานำภาพดังกล่าวขึ้นมานะครับ
เป็นลักษณะที่ว่าเราต้องการให้สื่อเห็นว่าเป็นรูปตัวเอสนะครับว่าเป็นยังไงซึ่งบาดแผลรูปที่เกิดจากใบพัด
เป็นภาพอื่นๆนะครับก็มีลักษณะตัวเอสจุดประสงค์คือแค่นั้นนะครับไม่ไม่มีเจตนาว่า บาดแผลในภาพดังกล่าวเนี่ยเกิดจากใบพัดนะครับเท่าที่ได้มีการนำเสนอนะครับว่า บาดแผลอื่น สภาพศพ หรือต่างๆเราไม่เคย

แล้วก็เราก็บอกว่าเป็นสภาพเกี่ยวเรื่องมีข้อจำกัด

ก็เริ่มนำภาพที่มันดูลักษณะเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ใช่ภาพส่วนนั้น
สิ่งนี้เราถึงต้องมีการมาแถลงข่าวนะครับ
ขออภัยที่อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่รอบครอบครบถ้วนนะครับ
เพราะถ้าเรากลับไปฟังอันที่พูด
คือมันดันมีการพูดไงคะว่า
ข้อมูลเนี่ยอ้างอิงมาจากกรณีต่างประเทศ
ที่มีผู้เคาะร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันบาดขา

ถ้าเกิดมีการนำภาพมาแต่ไม่ได้มีการเปรียบเทียบว่าโอเคล่ะ
กรณีนี้มันบาดที่ขาลักษณะเดียวกับคุณแตงโม

แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ยังมีความเอ๊ะอยู่

คือคนพูดขนาดนี้เลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยถือว่าคุณบิดเบือนข้อมูลไหม
อันนี้คนตั้งคำถามนะคะหนึ่งบิดเบือนข้อมูลหรือเปล่า

เพราะการที่ลงในสื่อในการแถลงข่าวบอกว่า
นี่คือผู้เคราะห์ร้ายที่โดนใบพัดเรือลักษณะเดียวกับคุณแตงโม
แต่ในความเป็นจริงแผลนี้หนึ่งเขาไม่ได้เป็นผู้เคราะหร้ายที่โดนใบพัดเรือด้วยซ้ำ
และสองมันเรื่องมันคือคนละเรื่องกันเลยกับ
กับสิ่งที่คุณแถลงออกมา
ประเด็นที่คนถามก็คือว่าคดีใหญ่ขนาดนี้
คดีที่คนให้ความสนใจขนาดนี้
คุณยังทำงานละเอียดน้อยขนาดนี้เลยหรือ
หลายคนบอกว่าอุ้ยแล้วเขาไปขุดกันเก่งจังขุดได้ยังไง
ภาพนี้เคยมีการโพสต์ไว้แล้วหรือยัง
มันขึ้นมาเลยนะคะมือถือเดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว
เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันตรวจสอบง่ายมาก

คือตอนนี้ที่ประชาชนโกรธคือว่าเหมือนตำรวจดูถูกประชาชนอะ

เรื่องนี้จริงต้องบอกว่าวันนี้คุณอัจฉริยะเอง

คุณแต๊งกับคุณศรีสุวรรณวันนี้ก็ไปสัมภาษณ์กับพี่หนุ่มนะคะ

นายเดชาจริงมีการพูดถึงเรื่องของบาดแผลนี้ด้วยนะคะ
ว่าทำไมตำรวจถึงออกมาพูดแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง
ค่ะอะไปเรื่องนี้ก่อนอากาศร้อน

ปาดเหงื่อ แม่มันร้อนมาก วันนี้
นี่ไปถ่ายรายการนะขนาดไปถ่ายในบ้านนะเปิดแอร์ทุกตัวนี้
ออกจากบ้านแต่ละทีต้องยอมรับปีนี้ร้อนแบบแสบ
แล้วนับวันรู้สึกว่าการออกจากบ้านมันแสบผิวมากขึ้นหรือเปล่า
โดยเฉพาะหน้าร้อนมันแสบผิวจริง
ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยยังทนไม่ได้เราคิดถึงเด็กที่ผิวบางสิ
คือเด็กอะผิวเขาจะละเอียดมากใช่ไหมคะและยิ่งพออากาศร้อนแบบนี้
ผู้ใหญ่บางคนยังเป็นเลยค่ะยิ่งเด็กนี่เป็นหนักเลย
คือบางทีผื่นขึ้นอะผื่นแดงผื่นคันมันจะขึ้น
เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเป็นผดเป็นผื่น
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่จะค่อนข้างเป็นห่วงเด็ก
ลูกหลานในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เยอะมาก
คือต้องดูแลผิวเพราะว่าผิวเขาว่าบอบบางเป็นพิเศษไง

ดังนั้นที่คุณผู้ชมเห็นวางอยู่ตรงหน้าเรา
เป็นตัวช่วยให้คุณแม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
กลิ่นหอมมากนะคะตัวนี้ต้องบอกว่าหอมจริง
สบู่เป็นเจลใสไม่มีสีขวดสวยจับถนัดมือ
ปรับสูตรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิคเลยค่ะ
มีจากอาร์แกนออยนะคะอ่อนโยนกับผิว

ก็ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นได้ยาวนานถึงแปดชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ทั้งกับเด็กเล็กแล้วก็เด็กโต
ไปจนถึงสาวทั้งหลายค่ะ
ที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยคุณสามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ
ที่สำคัญคือไม่ต้องกลัวเรื่องของการระคายเคือง
อาบสะอาดมั่นใจล้างออกง่าย
เป็นแบรนด์ที่แบบว่าคุณแม่ทั้งหลาย
ใช้แล้วบอกต่อกันแบบเยอะมากจริงนะคะ
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย
ร้านสะดวกซื้อ ร้านค้าทั่วไป
คือพอเป็นเรื่องของผิวเด็กกับพ่อแม่ก็จะพิถีพิถันเลือก
ใช่เขาก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติจริงอะนะคะ

แม่มิวพ่อเซนแล้วก็น้องมาริน
อืมเออ
ครอบครัวของแม่มิวพ่อเซ็นและน้องมารินน่ารักมาก
นี่บรรยากาศวันงานเป็นน้ำจิ้มน่ารักไหมคะ
สองครอบครัวนี่ก็มีคุณมากกี้คุณป๊อกด้วย
เขาบอกว่าทางครอบครัวคุณมิวคุณเซนและน้องมารินเนี่ย

มากับครอบครัวคุณมากกี้คุณป๊อกมีก้ามีย่า

ก็เป็นสองครอบครัวน่ารักแล้วก็เด็กด้วย
ทั้งแบบน้องสองคนสามคนนี้นะคะ

ใครอยากดูเต็มหรือใครที่เป็นแฟนคลับของครอบครัวดีนี่

เดี๋ยวเรารีบไปขอรบทรงชาติเพราะว่าข่าวแตงโมแปลกนะฮะ
วันแถลงกลับนิ่ง
สองคนดัง ซึ่งก็มีการคาดคณีกันว่า ใช่
อาจจะเป็นหนึ่งทนายแล้วกับอีกหนึ่งคนดังอะ
ที่ไปพูดถึงแซนเยอะเขาจะฟ้องใครเดี๋ยวต้องมาดูกันหรือการเสี้ยไปเสี้ยมาระหว่างครอบครัวยายหนิง กับ จินวันนี้จินก็ออกมา action มากขึ้นด้วยเดี๋ยวเราพยายามจะ video call ยายหนิง มีคุณจินแล้วก็คุณ
ถ้ายายหนิงให้สัมภาษณ์ก็จะดีเหมือนกัน เนาะ ไปเคารพธงชาติกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมา โอเค
ปรากฏว่าเราขออนุญาตเล่าจากมือถือจากคลิปคลิปนี้แหละที่ยายหนิงเขาลง
ดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงแล้ววันนี้ว้าว ยิ้มออกแล้วเนอะเป็นกำลังใจให้เช่นกัน
ว่าความจริงจะปกป้องเราเองบนโลกใบนี้สิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
สบายใจจังส่วนเจี้ยตัวปลอมก็ไปเดินเล่น
ตัวเงินตัวทองฮ่าฮ่าฮ่าสองคนพอดีเอาไปคนละชื่อว่ะ
คือจินค่อนข้างจะแรงพอสมควร ไม่ค้อมเลย นะ อืมไม่ค้อมค้อมอะ อืม
แล้วก็มีคนหลายคนก็เข้ามามากมายนะฮะหรือคุณเมเมสวรรค์เขาก็บอกเลยว่า
อะไรนะเราจงศรัทธาแห่งกฎแห่งกรรมเสมอหรือคุณโมนาเองก็บอกว่า
เดี๋ยวนี้กฎแห่งกรรมเนี่ยมันติดจรวดคอยดูอยู่นะคะ
ซึ่งถ้าสมมุติเราตามข่าวกันก่อนเขาก็มีการมาตอบโต้กัน
นะฮะเขาก็มีการมาตอบโต้กันหมายถึงว่าแซนก็มาตอบ
นิงเหมือนกันว่าเออเชื่อในกฎแห่งกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เป็นหน้ายิ้มแล้วก็ยกมือไหว้ค่ะสักพักหนึ่งยายนิงก็ไปตอบแซนกลับเหมือนกัน
ดีจังเลยอะค่ะพี่ก็เข้าวัดนะบวชมาแล้วทีนึงด้วย
แล้วเคยโดนคนด่าทั้งประเทศเหมือนกันอืมนะวงเล็บเอาจากใจแบบไม่แอปเลยนะ
นี่นางบอกเอาแอปใจแบบไม่แอปเลยนะเพราะแอปไม่เป็นเอออุ้ย
แอปไม่เป็นเหรอนิงนะฮะยังทำใจอโหสิกรรมให้ทุกคนแบบหนูไม่ได้เลยค่ะ
อย่ามาลงนะเพราะพยายามแก้ไขสิ่งที่เคยโดนด่าอยู่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น
อนุโมทนานะคะสุดยอดเลย คืออันเนี้ยคุณหนิงมาตอบที่แซนอะ
ตอบทำนองว่าแซนก็ไปวัดเหมือนกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปในช่วงเวลาที่แบบ
วันไหนว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเรื่องว่าแบบเออแซนอโหสิกรรมให้ทุกคน
อย่างเมื่อวานนี้ยายหมอของขวัญมาออกรายการฉันก็คือ เป็นไงบ้างคะ

เขารู้ตัวว่าเขาจะโดนเนี่ยหรือว่าเขาพูดไม่

คนที่จะโดนที่แซนจะฟ้องเป็นใคร

เขาจะฟ้อง เพราะว่าทนายเนี่ยเขามีการบอกออกมา
ว่าเป็นบุคคลดังที่มีการออกสื่อบ่อย
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าคือใครเพราะเขาพูดมาแค่นี้

แต่พี่ จิน พี่ จินเพิ่งมาที่หลัง ค่ะ จิน ก็ถือเป็นคน ดัง ใช่ เขา

ตอนที่เรานั่งอ่านข่าวพี่ก็พูดอันนี้ขึ้นมาเลย

ข้อความต่างที่เขามีการพูดคุยกับคุณหนิงไปแล้ว

คุณจินน่าจะตัดประเด็นเรื่องนั้นไปสำหรับสองคนนั้นนะ

ตอนนี้ทนายเดชะเออว่ะ

เขาก็บอกแล้วต่อไปเนี้ยคนบนเรือเขาไม่ยอมให้ใครมาด่าเขาแล้วนะ

เพราะกระติกเองก็เสี้ยมาเสี้ยกลับเหมือนกัน

หลังเนี่ยก็ไม่เขาก็ไม่เริ่มปิดแล้ว

เขาให้สัมภาษณ์ตลอดยินดีให้สัมภาษณ์เลย

เดือนที่สองปุ๊บเนี่ยเขามีกำลังมากขึ้น
หลังงานหลังงานพิธีไว้อะไรคุณตังโมอะ

เริ่มที่จะแบบให้สัมภาษณ์มาก ถูกแล้วเขาก็พูดไป

ใจเย็นนะคนบนเรือ
เขาไม่ปล่อยแล้วนะเขาไม่ได้ใจดีแล้วนะ
ต่อไปเนี้ยเสี้ยมาเสี้ยกลับเหมือนกัน

แซนใช่ไหม นางบอกว่ารู้จักแบบอย่างเงี้ย อ่าหมอของขวัญว่าไงคะ
มันไม่ได้รู้จักแต่แบบเคยซื้อซื้อขายกระเป๋ากันอะ
คือเขาเป็นพวกขายกระเป๋าแบรนด์เนมไง Hermès Hunting
ก็คือพวกล่ากระเป๋าอะเพราะว่าไอ้การซื้อกระเป๋าแอร์เมส
พวกนางคืออุ้ยกว่าจะการที่ไปซื้อมันมันยากเหลือเกิน
เขาแบบพวกเออแอร์เมสอันติ้งกันแบบว่าหากันไปแล้วก็ซื้อกลับไป
เหมือนไปซื้อมาแล้วก็เอามาขายกันแบบเทรดไปเทรดมาอย่างนี้
เพราะว่าแซนก็เป็นคนร่ำคนรวยนางก็จะไปซื้อกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยฉันเคยคุยกันจริง
ว่าฉันคุยกับใครได้ยี่สิบฉันก็ปวดหัวแล้วนะ
นั่นคุยคือหลังจากเกิดกรณี แตงโมแล้วไหมอะแล้วยัง ไงคะหลังจากเกิด กรณี อุ้ย คุย อะไรกันน่ะ
แต่อยู่ดีปุ๊บเขาก็บอกว่า นางก็ตกลงทำข้อสัญญากันบอกว่าโอเค
เราจะไม่อะไรแคปอะ จะไม่แคปแชทไม่แคปแชทกันแล้วไปอะไรทำอย่างนี้
เขาบอกเก่งกว่านั้นอีกฝ่ายนึงก็ไม่ได้แคปไงลูก
แต่ใช้โทรศัพท์อีกอันหนึ่งถ่ายเลย เขาถือว่าไม่แคปถูกต้องไหมล่ะ
ต่างลูกแคปคือมันจะต้องกดจากโทรศัพท์เราเองแต่ถ่ายหมายถึงเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่าย
แต่มันความหมายเดียวกันไง แล้วหมายถึงยังไงแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไร
ไม่รู้เหตุการณ์มันก็เลยเกิดเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ แชทหลุดเหรอหลุดไหม มันไม่แชทหลุด
อะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนแรกเขาบอกแคปก็คือแคปจากมือถือของเราเองถูกต้องไหม
เวลาที่เราคุยปุ๊บอะผู้ชายบอกฉันแคปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าแคปอย่างเงี้ยเรียกว่าแคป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

ก็คือใช้โทรศัพท์ถ่ายอันนี้คือนางเล่าให้ฟังอย่างนี้

ถึงยังไม่รู้ไงว่าใช่หรือเปล่า
อันนี้ตั้งประเด็นของขวัญอาจจะไม่ได้โดนฟ้องก็ได้ เรา

เพราะเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะฟ้องใครนะ

คือฉันอ่านแล้วแพทย์หญิงของขวัญว่ะ

ให้ฉันอ่านว่าแพทย์หญิงของของขวัญ

กระทั่งเมื่อเร็วเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์

พี่พี่โทรพี่ลองโทร
ติลูกของพี่ของพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ลูก ของพี่เนี่ยเต็มที่ ของพี่หนุ่มห้ามหาย
ก็มีเรื่องผู้ชายแต่แบบเออโดนไป เธอไม่พี่ไม่ค่อยมีอะไร พี่ส่งไปหาของขวัญสิ
คุณอัจฉริยะฟ้องใช่ไหมคนนี้คุณอัจฉริยะเขาเดินทางไปยื่นหนังสือ
สอบเรื่องของคดีของคุณแตงโมเนี่ยแหละค่ะหลังจากให้ความเห็น
เธอเธอทำอะไรอะเธอทำอะไรอยู่อะ ฉันเหรอ เออ กำลังจะกิน
อ้าวทำไมเหรอ หน้าตาพร้อมจะออกทีวีไหม อยู่ในโทร
อยู่ในรายการสดนะพี่หมอ ไม่ฉันอ่านข่าวเธอ เขาบอกว่าดีกว่าถูกด่า
ลิ้นสองแฉกแพทย์หญิงของขวัญแล้วฉันกระดากปาก
เรียกว่าแพทย์หญิงของขวัญไงฉันก็เลยต้องโทรหาเธอไง
ตอนนี้ออกข่าวใส่เสียงเสียงเธอออกข่าวใส่ไข่อยู่นะ เอาเอาเหรอ เออ
สรุปแล้วคนก็อยากจะลุกอะโอเคแกอย่าแอปเลยเปิดกล้อง
เปิดกล้อง ไม่เอาไม่เอาเปิดก็ไม่ได้ไม่พร้อม ภาพไม่พร้อม โอเค
สภาพไม่พร้อมนางบอก ฟิลเตอร์ได้ไหมคะฟิลเตอร์ เสียงเสียงเดียวว่าว่า
เสียงอย่างเดียวได้เขาก็บอกว่าโอเคล่ะประเด็นของแซน
อะไรเกิดขึ้นเธอมีเขาถามง่ายๆเลยว่าเธอรู้จักกับแซนหรือเปล่า
เอาจริง ๆ ก็คือฉันซื้อกระเป๋าเขา เขาขายกระเป๋า
รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้สนิทไม่ได้เป็นเพื่อนกัน อืม
แล้วอยู่ดีดีเธอมีโอกาสเคยพูดคุยกับแซนหรือเปล่า คุยกันคุยโทรศัพท์คุยกัน
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเลยก็คุยแล้วนางก็โทรมาแล้วก็คุยกัน
อ้าวแล้วเขาบอกเขาไม่รู้จักเธอ ก็ฉันก็งงอยู่ว่าอะไรอะไรคือไม่รู้จักกัน
อืม อ๋อ คือไม่รู้จักเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆไม่ไม่รู้จักแล้ว แล้วจะมีแชทคุยกันได้ยังไง
แล้วอยู่ในแชทหลุดไปได้ยังไง อันนี้ต้องถามเขานะเพราะมันไม่ได้หลุดจากทางฉัน
เห็นไหมล่ะ แชทแชทดังเก่าที่หลุดไปมันเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวนะฉันดูก่อน ฉันดูแชทออริจิก่อนนะแป๊บนึงแชทหลุดมันหลุดแค่ไหนอะเขาก็หลุด
คือฉันน่ะแชทหาเขาครั้งสุดท้ายอะ คุยกันครั้งสุดท้ายประมาณเดือนที่แล้วนะ
แล้วนะ แล้วก็แชทก็แชทหาเขาเพราะว่าฉันก็อยากจะรู้ว่าอยากอยากจะรู้คือฉันคนหนึ่งอะ อืม
ที่ฉันเชื่อว่ามันไม่มีการฉี่อะเข้าใจป่ะ ฉันก็ยังคุยกับเขาในโทรศัพท์อืม
ก็ยังคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันมันมันดูค้านสายตาทั้งประเทศไม่มีใครเชื่อนะ
แซนว่าฉี่อะไรอย่างเงี้ยแซนก็ บอกว่ามันมีศักยภาพในการฉี่จริง อืม
ถ้าแบบถ้ารู้ว่าโมอะเป็นโมอย่างเงี้ยมันมีศักยภาพจริงๆก็บอกว่าแฟนมันพูดแบบนี้ไม่ได้
อ่า มันไม่มีใครเชื่อเก็ตป่ะ อะไรอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเอ่อ เออ
ฉันก็แบบออกมา insist ว่าเฮ้ยแล้วฉันก็ตั้งข้อสังเกตว่าแบบเอาทำไมสองสี่ทุ่มหกนาทีในรูปของพี่หนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ย
ที่ออกโหนกระแสสี่ทุ่มหกนาทีแซนยังนั่งมาหน้าเรือ แล้วตอนสี่ทุ่มครึ่งทำไมแซนนั่งท้ายเรือ
แล้วแล้วเอาขาคือถ้าจะเอาขาให้แตงโมจับได้แซนต้องนั่งออกจากเรือเก็ตป่ะหันหน้าออกจากเรือ อืม
ก็ยังมาตอบในไอจีฉันว่าอ๋อหมอเคสเอ่อ ลมมันตีหน้าคอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์แฟนมันแห้ง
แฟนเจ็บตาทรายก็เลยแบบเหมือนหันแบบหันหันตัวนั่งข้างหลังค่ะ แล้วทรายก็ยังไปตอบตอบตอบกลับไปข้างล่างว่า
แล้วหนูแบบเจ็บตาในเวลาที่มันจะเกิดเหตุพอดีพอดีพอดีอย่างนี้เลยเหรอคะ เงี้ย อ๋อนี่คือที่สิ่ง ที่เธอไปถามเขา อืม
คือตอนแรกนางบอกว่าตอนแรกนางบอกนางนั่งหัวเรือถูกต้องไหม ก็มันมีรูปรูปหนึ่ง เออ
ที่ว่าเป็นรูปกระติกแต่มีแซนอยู่ข้างหลังจำได้ไหมสี่ทุ่มหกนาทีอะใช่
เป็นการนั่งหันหน้าไปทางหน้าเรือแต่อยู่ข้างหลังนั่นแหละ ใช่แซนนั่งหันหน้าไปหน้าเรือ
ก็คือเขาจริงเขาถ่ายกระติกนั่นแหละแต่ว่ามีรูปแซนที่เหมือนกับกดโทรศัพท์อยู่
แต่แซนอะนั่งหันหน้าไปทางหัวเรือ อ่าแล้วเขาก็พูดว่าเขาเจ็บ

ทำไมสี่ทุ่มหกนาทีแทนยังนั่งหันหน้าไปทางหัวเรือ
แล้วตอนสี่ทุ่มครึ่งถ้ามันเป็นไปตามที่แซนให้การเนี่ย
แซนต้องนั่งหันหน้าออกจากหัวเรือถูกไหม

อืมอืมก็คือเธอไปถามนางประมาณว่า
เธอไม่เชื่อเรื่องว่าโมไปฉี่ถูกต้องป่ะ
ใช่ฉันเชื่อว่าฉันไม่เชื่อว่าเขาเป็นฆาตกร

ฉันเชื่อเลยว่ามันเป็นเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ถ้าทำให้มันมีเงื่อนงำเงื่อนงำแบบนี้
เดี๋ยวมันจะโดนกันหมดนะแซน อืม
คือแฟนไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแบบ

ฉันก็ฉันก็พูดกับน้องตอนที่ฉันคุยฉันก็คุยแบบนี้
แล้วฉันก็แบบว่าโอเคฉันอาจจะเข้าข้างแตงโมไปหน่อย

เอาทำไมหันหลังกลับ เวลาตรงเป๊ะๆเลย
แบบสี่ทุ่มหกนาทียังไม่เจ็บตา
สี่ทุ่มครึ่งเจ็บตาแล้วอะไรอย่างนี้หรอมันมันดูแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโป๊ะเป๊ะเกินไปป่ะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ตั้งข้อสงสัยฉันเหมือนฐานะ
ติเขา ก็มาตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคงรู้สึกว่าฉันอะเหมือนกับว่าเออทำไมรู้จักกันแล้วไม่เข้าข้างกันมาอืม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเขายังไงเขาคงโกรธฉันอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็ล่าสุดฉันก็ประมาณต้นเดือนฉันก็โทรไป
เขาก็ไม่รับแต่ที่เราที่เราคุยกันก่อนหน้านั้นคือ
ประมาณสักเดือนหนึ่งที่แล้วอะเดือนที่แล้วอะคุยยังคุยกันอยู่

แสดงว่าหลังจากเดือนนั้นไม่ได้คุยกันเลย
เครียดไหมอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ยังบอกฉันว่าแบบ

พ่อคุณพ่อคุณแม่ต้องถูกเรียกไปสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็เลยบอกว่าต้องหาทนายเก่ง
ทนายที่แบบแนะนำไปในทางที่ดีแล้วแซนจะหลุด

หมอของขวัญไม่รู้จักกัน

ก็คือนานมาแล้ว ซื้อของ นาง นางรู้จักกันมา
ซื้อกระเป๋ากันล่าสุดก็เพิ่งซื้อ
ถ้าเจอตัวจริงเลยนี่ก็คือนางเคยเอามรกตมาให้ดูที่คอนโด

ก็คือนางก็รู้จักเธอก็รู้จักแต่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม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

การฟ้องร้องในกรณีของคุณแซน

แต่ทำไมอยู่ดีแกกลายเป็นคนลิ้นสองแฉกไปได้ยังไงยะ

กลัวที่จะแบบเขาบอกว่าเอ้ยคือฉัน
ว่าแซนอะจะสามารถฆ่าใครได้อะแก
แล้วฉันเห็นน้องมันเดินไปในทางที่ผิดไม่รู้ใครแนะนำไปอย่างนั้นอะ แล้วทำไมสรุป
ใครให้สัมภาษณ์แนะนำให้กลับบ้านใครให้กลับจากท่าเรืออะไร
มันบ้งไปหมด ฉันก็บอกว่าเฮ้ยทนายอะมีเก่งๆไหม
ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวหาแนะนำทนายให้ได้นะมันผิดตรง ไหนวะ อืม
ฉันงง ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าฉันไม่เข้าข้างแตงโมฉันก็ต้องเข้าข้างแซน
ถ้าฉันไม่เข้าข้างแฟนร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันต้องเข้าข้างโม
ฉันต้องเลือกข้างแบบนี้ ไม่งั้นฉันจะเป็นนกสองหัวแบบนี้
เออ สรุป ซึ่งฉันบอกวันหนึ่งนะมด
สมมุติว่าเธอทำผิดแล้วเดินไปในทางผิดแล้วบ้งอะ เออ
ถ้าเป็นฉันอะเธอจะเตือนฉันไหม เออก็ฉันด่าอยู่แล้ว
ก็ใช่ไหม ก็เป็นเพื่อน กันมันก็ควรที่จะ ไม่ต้องเป็นเพื่อนหรอกฉันด่า อยู่นะฉัน โทรไปด่ามันอยู่แล้ว
ฉันก็อาจจะแบบหวังดีเกินไปในความหวังดีคนที่เขาไม่ได้ต้องการ
อาจจะเรียกเสือกก็ได้มั้ง อืมนั่นแหละ อะโอเคมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
สำหรับเรื่องนี้เรื่องแตงโมติดตามมานาน คือติดตามมานาน
ฉันก็ยังยังพูดคำเดิมนั่นแหละ ส่วนแซนอะ ฉันก็แบบ คือฉันก็โกรธนะ
ฉันพูดเลยว่าฉันไม่ได้อยากได้แสงแต่ฉันหวังดีเพราะฉันก็ไม่เชื่อ
ว่าแซนอะจะฆ่าใครได้ ฉันหวังดีแต่ไปแปลความหวังดี อืม
ฉันเป็นอย่างนั้น ฉันก็เสียใจ แล้วก็เออ ถ้าเขาบอกไม่รู้จักฉัน
ฉันก็ไม่เห็นประเด็นที่ฉันจะไปอยากรู้จักเขาอะ โอเค โอ เคขอบคุณนะ อืม อะ
ค่ะพี่หมอของขวัญสวัสดีค่ะ ทำไมเธอไม่ยอมเปิดกล้องนะ
โอเคเท่านี้นะ ชัดเจนอยู่ ยีหนิงปณิตาเดี๋ยวฉันคุยกับเธอสารไหน จ้า
อย่าเพิ่งโทรเข้ามาฉันมาสัมภาษณ์อยู่ไม่เห็นเหรอ อ๋อพี่หนิงอาจจะแบบว่า
ไม่ได้ดูโทรทัศน์อยู่พอดีวันนี้ พูดถึงเล่าถึงพี่หนิงอยู่ไงเมื่อกี้นี้
อ๋อ นั่นแหละ พี่หนิงโทรมาใหญ่นะเธอ โทรติดไหมนั่นน่ะ
ลองดูซิพี่หนิง ไหนหนิงนะแล้วเธอสัมภาษณ์อ่านข่าวไปก่อนสิ
เอาเดี๋ยวก็รับนะแป๊บเดียวเนี่ย เออ เอายังไงดี
รอก่อนไหมหรือให้อ่านก่อนดี ยังไงดีอะลองพี่ลองกดไป
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยค่ะเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะไป ร้องเรียน
เพลงแต่ละคนสิ ให้มันโทรกลับมาแล้วกัน ก็คือมีเพลงทุกคน เออ
โดนราคาลิขสิทธิ์ ก็คือไปยื่นเรื่องหนังสือร้องเรียนต่อนายกแพทยสภา
เพื่อให้ตรวจสอบแพทย์นิติเวชเนี่ยค่ะในเรื่องคดีของคุณแตงโมว่าหลังให้ความเห็น
แล้วก็มีคำวินิจฉัยต่างออกมาว่าแผลที่เกิดขึ้นบริเวณต้นขา
ด้านขวาบนร่างของคุณแตงโมได้เข้ากับใบพัดเรือพอดีเนี่ย
คุณอัจฉริยะเขามีการเปิดเผยบอกว่ามาร้องทุกข์กล่าวโทษแพทย์นิติเวช
ตนไม่รู้ว่ากี่สถาบันนะคะเพราะว่ามีแพทย์หลายท่าน
ที่มีการวินิจฉัยบาดแผลของคุณแตงโม
ซึ่งสิ่งที่พบเห็นแล้วก็เป็นหลักฐานชัดเจนก็คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าพบสิบเอ็ดแผล
แต่พอไปผ่าพิสูจนศพครั้งที่สองที่สถาบันนิติเวชกระทรวงยุติธรรม

แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ตำรวจมีการแถลงเรื่องของสำนวนคดีต่าง
มีทั้งหมดยี่สิบหกแผลค่ะเพิ่มขึ้นมาอีกสี่แผล
ก็เลยสงสัยว่าแผลที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มมาได้ยังไง
วกกับทางนิติเวศก็ไม่ยอมบอกว่าทำไม
ครั้งแรกถึงพบบาดแผลสิบเอ็ดบาดแผลด้วยกัน
ประกอบกับมีการนำภาพมายืนยันว่าบาดแผลด้านขวาเข้ากับใบพัดเรือ
ซึ่งตัวเองก็มองบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่บาดแผล จะเกิดจากใบพัดเรือ
รวมถึงตำรวจยังมีการนำภาพบาดแผลอย่างที่เราบอกค่ะ

แต่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศมาหลอกประชาชน
ซึ่งภาพนั้นสำนักข่าวต่างประเทศก็ยืนยันว่าเป็นภาพบาดแผลที่เกิดจากมีด
ทำให้เห็นเลยว่าบาดแผลของคุณตังโมกับบาดแผลที่ตำรวจนำมาอ้างอิงเนี่ย
มันเป็นบาดแผลที่คล้ายกันโดย เป็นใบมีด

ก็ไปแจ้งว่าให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษด้วยเมื่อช่วงบ่าย

เดี๋ยวรอฟังตำรวจแถลงจบคดีนะทุกคนจะช็อกช็อก
ยังไงทุกคนช็อกจริงช็อกจริงฟ้องร้องกันเต็มเหนียวเลยอะ
ดูสิ กลายเป็นแบบแม้กระทั่งพี่ชายของเขายังบอกเนี่ยงงไปหมด
เฮ้ยเอางี้เอามองกลับไปที่เบิร์ตอะเบิร์ต
ก็คือเขาเป็นแฟนกันที่เลิกกันแล้วแต่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
อยู่ดีออกมาเสียแต๊งโดนฟ้องอย่างเงี้

คนที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นกลายเป็นโดนฟ้องค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเนาะ
ตอนนี้ก็ต้อง ติดตามกันไปทุกวันเลย
เพราะว่าทนายเดชาเขาพูดอยู่ว่าหมายเนี่ย
ที่ส่งไปให้คุณแต๊งกับคุณศรีสุวรรณน่าจะไปพรุ่งนี้

นี้ปุ๊บคืออะไรอีกอย่างที่คุณหนุ่มบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซะกันทั่วหมด
เดี๋ยวคนบนเรือเขาจะไล่ฟ้องอีก

เพราะตอนนั้นแม่ไปร้องวีซิงแล้วแม่ไม่ได้อะไรนะ

ไปว่าแม่ในวีซิงแม่เขากำลังร้องเพลงอยู่
คือเขาบอกว่าใครที่ไปด่าแม่เสียหายหาย
หรือว่าล่าสุดที่มีการโพสต์ก็คือที่ฟ้องคุณแต๊ง
เพราะคุณแต๊งโพสต์เหมือนพาดพิงถึงทนายเดชา

แต่เป็นขยะแห้งมันยังรีไซเคิลได้

อันนี้คือคุณแต๊งเขาพูดเลยด่าคน
ด่าคนอื่นหิวแสงมึงดูตัวมึงก่อนไหม
แถหน้ามารับเป็นทนายคดีดัง

อะไรให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไร

ด่าผู้มีคุณอุปการณ์ต่อประเทศ

เพราะว่าต่อให้ไม่เอ่ยชื่อ
แต่อ่านจากข้อความแล้วเนี่ย

คนคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าหมายถึงเขา

ฟ้องทุกคนไม่เว้นเลย
เขาพูดเลยว่าเขาจะไล่ฟ้องทุกคนไม่เว้น
แล้วก็ถ้าฟ้องทุกคนนี้หนักนะ
ก็เป็นหน้าที่ของเขาเป็นทนายเขาก็มีเวลาคุณแม่

เอาตรงนะ

หลังจากนี้มันจะมีการฟ้องกันแบบหนัก
แต่ที่คนงงทนายเดชานอกจากออกมาฟ้อง
ที่เอาภาพในโซเชียลมาเปรียบเทียบให้คนเห็นภาพ
โอ้โหพรุ่งนี้นะหงายหลังกันหมดเลย

ก็เอามาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายเท่านั้นเอง

ไม่สามารถนำผลผ่าชนะสูตรศพการเผยแพร่ออกมาได้นะคะ

วันนี้เขามีการพูดในรายการหกกระแสของพี่หนุ่มนี่แหละ
รวมถึงภาพศพเนี่ยเขาเอาออกมาไม่ได้

ส่วนพยานหลักฐานที่ใช้พิสูจน์ความจริงและความผิด

ก็ต้องหาภาพมาประกอบให้เข้าใจง่าย

ที่คนสงสัยคนไม่ได้ต้องการดูภาพศพคุณแตงโมหรือแผลคุณแตงโม

ก็แล้วทำไมไม่หาภาพที่โดนใบพัดเรือมาล่ะ
ทำไมต้องไปเอาภาพที่ไม่ได้โดนใบพัดเรือ

แล้วเขาจริงตำรวจมีการอ้างอิงไทยรัฐใช่ไหมคะว่า

ไทยรัฐยังหาภาพคนที่เคยโดนพัดใบพัดเรือ

ก็เอาภาพคนที่โดนใบพัดเรือจริงมาไม่ง่ายกว่าเหรอ
ทำไมเอาภาพอื่นมาที่เขาไม่ได้โดน แล้วไปอ้างอิงเป็นต่างประเทศมา
แล้วก็บอกว่าเขาโดนใบพัดเรืออีกนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อ
ก็คงมีประเด็นต่างในทุกวันนะคะก็หนักหน่วงขึ้นทุกวัน
ใช่ แทนที่นึกว่าจะจบเนอะ ก็เอาง่าย
เหมือนต่อประเด็นให้มัน ต่อไปแบบตอนแรกอะข่าวแตงโมคนดูน้อยแล้วนะ เออ
คนเริ่มเริ่มถอยแล้วอืม ต้องยอมรับคนเริ่มถอยเพราะมันก็ โอเคตายไปแล้วอะ
แต่อยู่ดีดีสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมาใหม่หลังจากที่ตำรวจแถลง
เมื่อวันอังคารเนี่ยโอ้โห ข่าวแตงโมกลับมายึดพื้นที่อีกครั้งอะ
เรียกแขกเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีเรื่องให้ขุดเคาะซ้อหาเต็มไปหมดเลย
ตู้ข้าวของแพงไข่ลุงตู่แพงยังเงียบเลยเอา
อีกกรณีหนึ่งคุณสมรักคำสิง
หลายคนก็ตื่นเต้นตกใจเหมือนกันว่าอ้าวเปิดตัวเป็นสอสอขอนแก่น
เป็นว่าที่ ว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นพรรคพลังประชารัฐ ว่าที่ผู้สมัคร
นี่บิ๊กป้อมออกมาเปิดตัวเองเลยในฐานะรองนายก
แล้วก็ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะแน่นอนกระแส เหมือนจะเป็นกระแส วิพากษ์วิจารณ์ซะเยอะเนี่ยค่ะ
เปิดตัวมาคนฮือฮากันเยอะมากจริงอะ

ซึ่ง เราก็ถามพลเอกประวิตรนะว่าอุ้ยมันยังไงคิดยังไงทำไมมาเป็นคุณสมรัก
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้ตอบอะไรปฏิเสธที่จะตอบคำถามเพราะเขาถามว่า

แล้วก็ถามอีกแล้วที่เขามีพักเล็กมาอดโอยบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์จะขอเข้าพบพลเอกประวิตรนะ
รอเจอแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอเรื่องนี้ว่ายังไงมันจะมีการน้อยอกน้อยใจกันไหม
พลเอกประวิทย์เดินขึ้นรถเลยค่ะ

เดินขึ้นรถแล้วก็รถก็ออกจากธรรมเนียบไปเลยนะคะ
ทีนี้เป้าก็เลยมาตกที่คุณสมรักคำสิงแทน
คนวิภาควิจารณ์กันเยอะว่าอะไรยังไงอยู่
อยู่ดีแล้วพอถึงจะมาเป็นสอสอ

มีมีมีค่ะ ลองไปฟัง ดูค่ะ ขอฟังสักนิดนึง
ครับผมก็เปิดตัวไปแล้วนะครับ
นะครับ ก็อย่าคิดอะไรมากนะครับ
ไอ้พวกที่คอมเมนต์ว่าผมเนี่ย
คิดนิดนึงว่าผมไปทำผิดอะไรหรือยัง
พอแก่ตัวมาแล้วเราก็อยากไปพัฒนาท้องถิ่นนะครับ
คนที่บ้านผมก็สนับสนุนเยอะนะ

สนับสนุนไม่ว่าจะอยู่พักไหน
ขอให้ไปพัฒนาท้องถิ่นเนาะนะครับ
คนที่เม้นว่าผมเนี่ยก็ก็
เจตนาเขามีอย่างเดียวก็แก่ตัวแล้ว
เขาก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านเกิดของเขาบ้าง

คนจะว่าเขาก็ไม่ว่าหรอกอยากว่าก็ว่าไป

ผมก็จะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดี

อย่างนี้ อืม อะหน้าร้อน อ้าว ไป

ร้อนอีกแล้ว เดี๋ยวจะมีเรียกว่าเดี๋ยว

คือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงก่อนก่อนเหมือนจะมีแบบว่าเป็นกระแสเข้ามาว่าจะมีดาราเข้ามาหลายคน

การทาบทามตอนนั้นน่ะเยอะใช่ไหม
แต่เราจะเห็นคนรุ่นใหม่คือเมื่อก่อนเราจะคิดถึงสอสอจะต้องห้าสิบหกสิบ

สมัครสอสอเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่หมดเลยสี่สิบนี่ยังถือว่าเยอะแล้วนะ

สามสิบแล้วแต่ละคนเนี่ยเหมือนเมื่อวานที่ไปดูโอ้โหผู้สมัครสอสอหรือดาราวะเนี่ย

คือสวยหล่อแล้วก็เป็นแบบจบจากอังกฤษเมืองนอกเมืองนอกกันหมดเลย
มันจะเป็นการเชนแบบว่าเป็นการเปลี่ยนที่แบบว่าสภาไทยจะไม่ใช่แบบเดิมที่เราเคยรู้จักกันมาตั้งแต่เกิดแล้ว
อันนี้น่าสนใจนะสามสิบจะได้รับเลือกเหรอแม่
อย่าลืมพ่อแม่เขาตอนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเมื่อวันหนึ่ง
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพักอนาคตใหม่เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ
เปลี่ยนจากที่บอกว่าเปลี่ยนที่ว่าอ๋อเหรอตอนนี้ความต้องการของประชาชนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเนี่ย
มันเปลี่ยนไปหมดเลยเปลี่ยนปุ๊บเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกพักจะต้องมีการเปลี่ยน
เปลี่ยนหมดเลยแบบเมื่อก่อนโอ้โหเราต้องคิดอ้าวเราอยู่มามันเคยไหม
ตั้งแต่เกิดมาจนเรามีลูกแล้วยังเป็นสอสอคนเดิมอยู่เลย

ฉันไม่เปลี่ยนสิ ยังต้องเป็นเซวาเหมือนเดิมเนาะ

ไทยแลนด์คุณไปซื้อเอาเอง แอดไลน์ค่าเจ็บคอให้พี่มดดำด้วย เดี๋ยวกลับมา
เคที่ดอกันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบา

คุณเกรทวรินทรตอนนี้ก็บอกเลยว่าเพื่อนแต่ละคนก็คือจี้ถามเขาจริง
ไปกินข้าวเจอกันนี่คือแบบถ่ายคลิปแล้วถามเลยอย่างนี้

เกรทวรินทรกับก้าวใช่ไหมสุพัสราเนี่ยที่ถูกโยงในคำใบ้ของเจ๊มอย

ที่ว่าโดยพระเอกควงนางเอกเลิกแฟนเที่ยวอายุทยา
แล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อแท็กพระรันยูเข้ามาคอมเมนต์
ว่าพี่ครับพี่ไปไหว้พระกับใครครับผมเชียร์อยู่นะครับอะไรอย่างเงี้นึกออกมา
ก็ยังแบบว่าเข้าไปแคปคอมเมนต์ดังกล่าวแล้วไปโพสต์กลางไอจีพร้อมระบุแคปชั่นว่า
พี่ครับตอบผมหน่อยครับพี่ไปไหว้พระกับใครผมเชียร์คู่นี้นะครับเดี๋ยวไปหากล้องวงจรปิดแป๊บอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะน้องก้าวเลิกกับแฟนแล้วเหรอคะ

ก็เนี่ยน้องเขาไปอเมริกาแล้วมีเพื่อนแบบว่าแซวเป็นสดแล้วทีมงานก็เลยไปรู้ว่าเอาจริงแล้วคนที่เลิกก็คือมีน้องก้าวเนี่ยหรือเปล่าคะ
นึงแต่ตอนนี้ก็ได้เลิกชัวร์แล้ว ก็เลิกแล้วล่ะ

อะไรอย่างเงี้คนก็มีเชียร์อัพอืมนั่นแหละคู่นี้ดีกว่า
เนี่ยความรู้สึกอะไรต่างเป็นยังไงบ้างนะคะ
ล่าสุดพี่ก้องปียะมีการสัมภาษณ์คุณคิมเบอร์รี่ใช่ค่ะ

ตื่นเต้นร้องไห้เป็นบ้าเลย
แล้วพี่ก้องก็บอกว่าขอสามคำ

หมากก็เข้ามาคอมเมนต์ถามผมนี่ว่าตื่นเต้นไหมอะลองฟังค่ะ

พี่ทั้งพี่กับพี่ชูจะบินไปด้วย แล้วตื่นเต้นไหมวันนั้นตื่นเต้นไหม ไม่เป็นไร ตื่นเต้นร้องไห้เป็นบ้าเลยก็ พูดสัมภาษณ์แค่
นี้นะคะเพราะเดี๋ยวเยอะไปไม่ดีค่ะเดี๋ยวรอน้องออกรายการดีกว่าเราก็สัมภาษณ์ยาว นะครับมีความสุขแค่ไหนคะ ขอสามคำค่ะ ได้ มีความสุขมาก I love you. เนี่ย แม่แม่ถามคำถามพี่ก้องสิแล้วผู้จัดมีความสุขไหมทำ ผู้จัด
รู้จักมีแต่โทรหาฉันเดี๋ยวนี้โทรหาก็ไม่ได้หนักแล้วกล้องเนี่ยโทรมาหาฉันทั้งวันเลยเธอ
หาไม่ได้ปุ๊บโทรหาอีไปไปติดโควิดอยู่ก็ต้องรับโทรศัพท์กล้องว่ะ
ถามว่าพี่ไปไหน เออฉันหายไปไหนไปฉันไม่รับโทรศัพท์ว่ะ
โทรหาไม่ได้โทรหาปาไม่ได้โทรหาอีไปอะไรอย่างงี้ไงแล้วแบบลูกน้องติดโควิดหมดไงเธอ
เขาก็กักตัวกันอยู่ก็ไม่ได้อยู่กับพี่ โถโถนะพี่ก้อง มาดูแบรนด์ดังอย่างซีลีนกันหน่อย
เขาบอกว่าปีนี้ไตรมาสนี้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเพราะว่าซีลีนเนี่ยเขาเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ
เพราะว่ามีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าซิลีนเนี่ยมียอดขายสูงรองลงมาจากแบรนด์รุ่นพี่อย่างหลุยส์วิตตองแล้วก็ดิออนะคะ
เขาบอกเลยว่าหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทำให้ซีลินประสบความสำเร็จได้ก็คือนี่เลยค่ะ
เขาบอกว่าไม่ว่าลิซ่าจะถืออะไรใช้อะไร
ใช่ค่ะอย่างตอนน้องบินมาเมืองไทยล่าสุด
ทั้งเสื้อนะรองเท้ากระเป๋าค่ะ
คือไม่ว่าจะชุดไหนหมดแน่นอน
หมดไวมากแล้วคน มาก เราตามหาเลยอย่างเงี้ย
เออเนี่ยค่ะ ตอนนี้อันนั้นก็ขายดีที่เป็นกิฟต์อะ
คือมันก็จะได้เข้าถึงจับต้องได้เกือบทุก
ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เติบโต ยอดการเติบโตอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
ภายในเวลาไม่ถึง ห้า ปี แต่ปีนี้เขาตั้งเป้าที่ สองพัน ล้านยูโร
หรือว่า เจ็ดจุดสองหมื่นล้านบาท
ว้าว เอาล่ะ อืม อะปรบมือให้ลิซ่า
แล้วมูลค่าตัวนางนี้ สูงจริงเนอะ
คือคนรักเขาก็รักของเขา ไม่แต่ว่าใส่อะไรก็ดูสวยไปหมดอะ
มันเข้ากับเขามันน่ารักไง
เคไปพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเหรอ ศุกร์แล้วเร็วมากจริงอาทิตย์เนี้ย
พรุ่งนี้กลับมาพบข่าวใส่ไข่ก่อนครบทรงชาตินะฮะวันนี้ไปกันก่อน
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ